จะทำอะไรให้คนกรุงเทพครับ

ของภูมิใจไทยเนี่ยเป็นนโยบายที่เราเราเลือกและเราตกผลึกกันมาแล้วว่า
นโยบายที่ ไม่ได้รับการดูแลหรือแก้ไขมายาวนาน

แล้วก็มีประสิทธิภาพที่ดีคุณภาพที่ดีมานานมาก
ภูมิไทยก็ทำให้เห็นเป็นที่ประจักษ์แล้วว่าวันนี้วิ่งอยู่ หนึ่งพันสองร้อย คันในในกรุงเทพ
เป็นรถเมล์ที่ใช้ไฟฟ้า แล้วเราก็จะทำต่อให้ให้ครบ ห้าพัน คัน
เพราะรถเมล์เหล่านี้วิ่งอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในในกรุงเทพนะครับ อย่างนี้เป็นต้นเราก็ทำให้เห็นว่าเราทำได้แล้วแล้วก็ทำจริง
นโยบายอื่นๆอีกอีกมากมายที่เราเน้นในเรื่องของการทำให้เกิดขึ้นได้จริง
หรือแม้กระทั่งนโยบายในกลุ่มเขตนะไม่มีใครคิดเราก็คิดเป็นคนแรกอีกว่า
กรุงเทพเนี่ยนโยบายอันเดียวเนี่ยไม่สามารถที่จะตอบโจทย์กรุงเทพในทุกเขตได้ เราก็แบ่งเป็นกลุ่มเขต
แต่ละกลุ่มเขตก็มีลักษณะของความแตกต่างทางลักษณะและปัญหาในต่างกัน
ไปเพราะฉะนั้นเราก็คิดนโยบายลงไปอย่างเช่น กรุงเทพเหนือนะครับอย่างเช่นดอนเมืองหลักสี่สายไหมเนี่ย
เชื่อไหมครับว่าประชากรอยู่เกือบล้านคน
มีโรงพยาบาลรัฐอยู่หนึ่งโรงพยาบาล คือโรงพยาบาลภูมิพล
อย่างนี้เราต้องให้ภาครัฐเนี่ยไปผลักดันให้เกิดโรงพยาบาลขึ้นมาให้ได้อย่างนี้เป็นต้น
งั้นภูมิใจไทยทุกเรื่องที่ออกมาเนี่ย
พวกเราและผู้สมัครทั้ง สามสิบสาม ท่านเนี่ยเราได้ตกผลึกกันมาแล้ว
ได้สอบถามทบทวนมาแล้วว่าทำได้จริงแน่นะ
เพราะพวกเราเหมือนหน่วยหน้านะครับทำได้จริงก็ต้องตอบโจทย์กับประชาชนได้
ตอบคำถามประชาชนได้เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่พวกเรามาประชุมกันและทำงานกันเนี่ย
ผู้สมัครทุกคนเนี่ยเข้าใจในนโยบายนี้กันหมดทุกคน
ถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คือเราเถียงเราตกผลึกกันมาแล้ว
มั่นใจและตอบได้ว่ามันทำได้จริง
เพราะพวกเราต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เราหาเสียงลงไป

คุณพุทธิพงศ์คือการการที่จะปักธงในสนามกทมของภูมิใจไทยอะ

เพราะว่าคุณพุทธิพงศ์เคยเคยปักทงในสนามกรทมให้พลังประชารัฐ

คือก็ต้องยอมรับนะครับว่าในครั้งที่แล้วที่อยู่พลังประชารัฐเนี่ย
พลังประชารัฐก็ไม่เคยมีสสในกทมมาเก่ามาก่อนเลยนะครับ

ก็ไม่เคยมีสสมาก่อนเลยในกรุงเทพ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าทุกครั้งเนี่ยการเลือกตั้งเนี่ยไม่มีอะไรง่ายหรอกครับ
ทุกครั้งยากหมดเพียงแต่ว่าปัจจัยองค์ประกอบเนี่ยมีอะไรบ้าง
แล้ววางยุทธศาสตร์วางนโยบายวางบุคลากรลงไปยังไง
ให้พร้อมที่จะลงไปรับใช้คนกรุงเทพ

บุคลากรเราเรามีอดีตสสที่เพิ่งเป็นและครบเทอมมาในกรุงเทพเนี่ยแปดท่าน
เรามีอีก ยี่สิบ กว่าท่านที่เป็นผู้สมัครใหม่
เป็นคนรุ่นใหม่มีความรู้ความสามารถแล้วก็คุ้นเคยมีหลากหลายอาชีพ
ผมคิดว่านี่คือจุดแข็งของภูมิใจไทยนโยบายก็เหมือนกัน
หลายๆนโยบายเนี่ยหลายๆพรรคอาจจะติดขัดด้วยของเดิม
ยังไม่เคยทำเคยพูดไว้แล้วอาจจะยังทำไม่ได้จริง
เราเนี่ยสามารถสร้างและเขียนนโยบายที่มันตรงใจ
ไม่ยึดติดกับอะไรเอาผลประโยชน์ประชาชนเป็นหลัก
นั่งคุยพูดทุกนโยบายทำให้ได้จริงผมคิดว่านี่คือจุดแข็ง
บางคนมองว่าการที่ไม่เคยมีภูมิใจไทยเนี่ยจะยาก
ผมกลับมองว่าเรื่องนี้กลายเป็นโอกาสของพวกผม
เป็นโอกาสเป็นจุดแข็งและก็อย่างที่บอกครับว่า
วันนี้เราเราเจอกันในอีกรูปแบบหนึ่งนะคุณเอกภพนะ ใช่พร้อมแค่ไหนคะ กับการ ลงสนามค่ะพี่เอกคะ เชิญเลยครับ ครับก็ต้องยืนยันอย่างนี้นะครับสำหรับเอ่อ
มีความรู้ความสามารถ อยากให้พี่น้องคนไทยทั่วประเทศนะครับ หันมา ฮะ

ไปในทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ

ภายใต้การนำของพี่บีพุทธิพงศ์ปุณกัน
วันนี้นะครับเรานำบุคลากร
ที่มีคุณภาพมากที่สุดของกรุงเทพมหานคร
เชื่อว่าถ้าเลือกพรรคภูมิใจไทยเข้าไปเป็นผู้แทน

ประเทศเราก็จะเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีขึ้นได้อย่างแน่นอน
คุณเอกพบทำงานเกี่ยวกับประชาชนชุมชนมา
จะทำยังไงให้ภูมิใจไทยถูกจริตคนกรุงเทพมหานครครับ
ผมว่าเราเริ่มต้นจากการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับ
วันนี้เนี่ยเราต้องพัฒนาในทุกมิติทางด้านสังคมเศรษฐกิจนะครับ
ก็คือให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับ

วันนี้ภูมิใจไทยเนี่ยเรามีความพร้อมทุกด้านจริงๆนะครับ
เราประชุมทีมงานแล้วก็ หัวหน้าทีมของเราเนี่ย

รวมถึงท่านหัวหน้าพรรคนะครับท่าน อนุทินชาญวีรกูลเนี่ยครับ
ท่านก็มีความรู้ความสามารถขอให้เชื่อมั่นในพรรคภูมิใจไทยนะครับ ครับ
หวังกี่เขตฮะภูมิใจไทยในในกรุงเทพในกรุงเทพ
ก็ถ้าถามผมเป็นคนดูทั้ง สามสิบสาม เขตนะครับ

ผมเชื่อว่าเราคัดคนที่ดีที่สุดมาให้ในแต่ละเขต
แล้วมีอีกเรื่องหนึ่ง ที่ผมอยากจะฝากพี่น้องคนกรุงเทพ ไว้ว่าครับอาเชิญฮะ
ผมเชื่อว่ากรุงเทพเนี่ยผิดหวังกับการเลือกตั้งหลาย ๆ ครั้งมา
เพราะว่านโยบายที่หาเสียงไว้ไม่เคยทำได้จริง

พวกเราจะมาผลักดันแล้วทำให้นโยบายทุกนโยบายเนี่ยเกิดขึ้นจริง
แล้วแก้ไขปัญหาให้เป็นรูปธรรมให้กับคนกรุงเทพให้ได้

ก็ฝากคนกรุงเทพฝากไทยรัฐทีวีด้วยนะครับ
ให้โอกาสพวกเราภูมิใจไทยในกรุงเทพด้วยครับ

ขอบคุณนะครับ แต่ก่อนอื่นต้องไปจับสลากหมายเลขก่อน